วันนี้วันหยุดนะคะ หลาย ๆ ท่านก็ไม่หยุดเราสองคนก็ไม่ได้หยุด
โดยเฉพาะพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็ไม่หยุดนะเพราะว่าท่านใช้เวลาในช่วงวันหยุดนี้
ในการเตรียมตัวดูเอกสารนโยบายรัฐบาล
ก็เตรียมที่จะแถลงนโยบายรัฐบาลให้ได้ทราบกันสัปดาห์หน้านี้แล้วนะคะ
ส่วนทางด้านสสพรรครัฐบาลเขาก็บอกว่าเดี๋ยวยังไงจะเป็นองครักษ์
คอยพิทักษ์นายกหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะถูกเป้าเป็นเป้าโจมตีในสภา
ก็เดี๋ยวต้องดูกันนะคะว่าการแถลงนโยบายจะออกมาเป็นรูปแบบไหน
โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ใช้เวลาวันหยุดแบบนี้ล่ะค่ะ
นั่งศึกษาเอกสารนโยบายรัฐบาลก่อน เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม
จะแถลงนโยบายรัฐบาล ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กรกฎาคมนี้
ตอนนี้นะคะนโยบายรัฐบาลอยู่ในขั้นตอนในการจัดพิมพ์แล้วค่ะ
และจะส่งมอบเล่มนโยบายรัฐบาลฉบับสมบูรณ์ให้แก่คณะรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้ค่ะ
โดยสมาชิกรัฐสภาจะได้รับ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม
นายสนธิรัฐสนธิจิรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะคะ
พูดถึงกรณีที่พลเอกประยุทธ์อาจจะตกเป็นเป้าการอภิปรายของสสพรรคฝ่ายค้าน
บอกว่าฝ่ายค้านเนี่ยมีสิทธิ์ในการอภิปรายอยู่แล้ว
ขณะที่ฝ่ายรัฐบาลก็จะมีหน้าที่ชี้แจง
ซึ่งสสฝ่ายรัฐบาลต้องเข้าใจบทบาทตัวเอง
ช่วยกันชี้แจงเพื่อให้การแถลงนโยบายของรัฐบาลนั้นบรรลุวัตถุประสงค์ค่ะ
ระบุว่าไม่กังวลนะคะกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญ
รับวินิจฉัยคุณสมบัติของพลเอกประยุทธ์
ส่วนคุณหญิงกัลยาโสพลพนิษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ก็ยืนยันบอกว่าไม่มีปัญหาต่อการแบ่งงานของนายณัฐพล
ทีปสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ที่หลายๆคนวิจารณ์ว่าเอ๊ะรวบอำนาจหน่วยงานสำคัญเอาไว้กับตัวเองหรือเปล่า
เพราะว่าคุณหญิงกรยาบอกว่าตัวเองเข้ามาทำงานเนี่ยไม่ได้ต้องการอะไรนะคะ
งานในส่วนที่ได้รับมอบหมายมาก็ถือเป็นหัวใจเหมือนกัน
เพราะเป็นขงเบ้งของกระทรวงศึกษาธิการ
นอกจากนี้ก็ยังมีรัฐมนตรีอีกหลายคนเครื่องร้อนแล้วนะคะ
ช่วงนี้วันหยุดก็ยังลงพื้นที่ติดตามงานค่ะ
เพราะว่าอยากจะเร่งแก้ไขปัญหาเข้ามาดำรงตำแหน่งปุ๊บ
ก็อยากจะมีผลงานให้ได้เห็นกันด้วยนะคะ
รอดูองคารักษ์พิทักษ์นายกกันนะคะ